ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงไปสำรวจพื้นที่ตลาดค้าปลีกย่านสำเพ็ง
ไปดูเรื่องของสินค้าที่ผู้ค้าออนไลน์เกาะกระแสเปรี้ยวว่า
มีการโปรโมทสินค้ามีมากน้อยขนาดไหนนะคะ
ก็พบว่าส่วนใหญ่ไม่ได้รับความนิยม
แม้ว่าจะมีลูกค้าบางส่วนที่พูดถึงบ้าง
แต่ทางผู้ค้ายืนยันนะคะว่าจะไม่ใช้กระแสแบบนี้มาทำการตลาด
เพราะว่าไม่ต้องการจะส่งเสริมคนไม่ดี

หลายคนที่ตลาดสำเพ็งจำได้ดีว่า
เป็นหมอนรุ่นเดียวกับที่นางสาวปรียนุษย์หรือเปรี้ยว
ผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพพกติดตัวไปทุกที่
นับตั้งแต่ถูกควบคุมตัวที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
จนถึงเข้าให้ปากคำที่กรุงเทพมหานคร

ที่ร้านวางขายหมอนรุ่นนี้มา สอง ปีแล้ว
ราคาขายส่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท
ขายปลีกอยู่ที่ สามร้อย บาท
ทางร้านไม่ได้นำมาขายเพราะเปรี้ยว
แต่ก็มีลูกค้าที่เห็นแล้วซื้อตาม

ขายปีกสามร้อยไม่ได้ขึ้นราคาราคาเดิมค่ะ

ขายได้ไม่ใช่ว่าแอนตี้ว่าขายไม่ได้ขายได้ค่ะ
จากการสำรวจของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
พบว่ากระแสสินค้าเปรี้ยวฟีเวอร์ในอินเตอร์เน็ต
ต่างกับบรรยากาศที่ตลาดสำเพ็งอย่างสิ้นเชิง
ไม่มีใครมาตามซื้อสินค้าที่เกี่ยวกับเปรี้ยว

โดยเฉพาะแว่นสายตาทรงกลม ขนมตุ๊บตับพม่า
หรือแม้แต่รองเท้าแตะยางสีชมพู
ขณะที่ตัวพ่อค้าแม่ค้าเองก็ไม่ได้ใช้จังหวะนี้

เพราะส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าไม่อยากสนับสนุนคนไม่ดี

เราไม่ได้โฆษณานี้เพียงแต่มีลูกค้าว่าหมอนอีเปรี้ยวอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เราไม่ได้ว่าหมอนอีเปรี้ยวมาแล้วนะอะไรเราไม่ได้โฆษณาอย่างนี้
ใช่ เราก็ไม่อยากสนับสนุนคนไม่ดีเนอะ
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสำเพ็งยังระบุด้วยว่า
เกาะกระแสเปรี้ยวเพื่อขายสินค้า
น่าจะเกิดขึ้นเพียงระยะสั้น
และน่าจะเกิดขึ้นแต่ในอินเตอร์เน็ต
เพราะที่ผ่านมาร้านค้าที่มีหน้าร้านส่วนใหญ่
เน้นค้าขายกับลูกค้าในระยะยาว
และจะไม่นำความรู้สึกของผู้ซื้อ
หรือเหตุสลดที่เกิดจากคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ
ฉกฉวยหาประโยชน์ระยะสั้นจากการค้าสินค้าอย่างแน่นอน
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน